ก็ได้
ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้น
ซักสะอาดขจัดคราบติดแน่น

สวัสดีค่ะ

ใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
นะฮะกลับมาเจอกันแองจี้สวัสดีหรือยัง

วันนี้ยอดผู้ติดเหลือแค่สองคนดีจังเลย

แต่คุณแม่แต่ทางคุณหมอก็ไม่ให้ชะล่าใจ
ถูกต้องเขาก็ยังกังวลอยู่ว่า
ถ้าสมมุติว่าเรากาดเราตกอาจจะมีปัญหาก็ได้
คือวันนี้เราสังเกตไหมว่าตัวเราเองอาจจะแบบ

จริง คนจะรู้สึกว่า ตื่นตนก มันไม่กลัวแล้ว
กลายเป็นว่าตอนนี้คุณหมอถึงบอกว่าระวังกาดตก
เพราะสิ่งที่เราเคยทำเราควรจะทำเหมือนเดิม

เนี่ยแสดงว่ายังมีคนที่มีเชื้ออยู่ไง

เรายังไม่ได้บุกตรวจแบบที่บุกตรวจทางใต้
ที่แบบไม่มีอะไรที่เสี่ยงแล้วไปตรวจไง

รวมติดเชื้อตอนนี้สะสมก็อยู่ที่ สามพันสิบเจ็ด ราย
รักษาหายไปแล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด รายนะคะ

ตอนนี้ผู้เสียชีวิตก็อยู่ที่ห้าสิบหกรายด้วยกัน
ซึ่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อใหม่สองราย
รายแรกเป็นคนไทยหญิงไทยนะคะ
อายุสิบเก้าปีเองมีประวัติสัมผัสผู้ป่วย
พี่สาวพี่เขยมีอาการถ่ายเหลว

ขณะที่อีกรายหนึ่งเป็นหญิงอายุห้าสิบเอ็ดปี

ทำงานอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ขณะเดียวกันนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติประธานมูลนิธิสุขภาพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขปฏิบัติราชการสบค ก็โพสต์ข้อความเตือนผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่า
ถ้าเราหยุดวิ่งทันที
ตอนวิ่งมาเร็วเนี่ยมันจะล้มหัวขมัม
ตนไม่อยากเห็นการสูญเสียของประเทศไทยแล้วก็ประชาชน
เนื่องจากพบพี่น้องประชาชนผ่อนคลายมาก

ใกล้เคียงกับปกติแล้ว ปกติแล้ว

แม้ว่าอัตราผู้ป่วยรายใหม่

แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์กลับมาเป็นการแพร่ระบาด
ในวงจำกัดไม่ใช่โรคสงบ
อย่างไรก็ตามค่ะชัยชนะคือการลดการแพร่เชื้อ
วิ่งเข้าเส้นใจแบบว่าสูญเสียน้อยที่สุด
โดยขอยืนยันว่าเมื่อไหร่ที่เราประมาท

แล้วก็มาระบาดในระดับวิกฤตได้ดังนั้น
สิ่งที่เราทำได้คือต้องมีการค้นหาผู้ป่วยเชิงบุกอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งตัวเลขผู้ป่วยจะใกล้ความจริงเมื่อเราบุกค้นหา
แล้วก็เข้าควบคุมโรค

ให้ความรู้ปรับทัศนคติแล้วก็พฤติกรรม
ต้องให้ประชาชนทำตามมาตรการมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จึงจะค่อนข้างมั่นใจว่าเฮ้ยวันนี้เราปลอดภัย

แต่โอกาสระบาดใหญ่อีกระลอกหนึ่งเกิดขึ้นได้เสมอ
ถ้าเราขาดการรวมพลังจากประชาชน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
มันมีตัวเลขเป็นหนึ่งมาหลายสิบวันแล้ว
เพราะฉะนั้นแสดงว่าไม่มีการแพร่กระจายระหว่างคนไทยสู่คนไทยด้วยกันเองมามาระยะเวลาหนึ่ง
แสดงว่าสคบเนี่ยศูนย์ควบคุมนะฮะถือว่าทำสำเร็จสุดนะฮะซึ่งเป็นคณะหมอทั้งหมด
อย่างที่ประเทศจีนที่เราเห็นคืออู่ฮั่นมีการติดกันเองอีกเริ่มมาอีกติดกันเองในในเมือง
โดยที่ไม่ได้เป็นแบบคนที่ออกไปนอกพื้นที่ไม่ได้ออกไปนอกประเทศด้วย
แต่เป็นคนในเมืองแล้วติดกันเองอีก
นี่เชื้อมันยังไม่หมดมันยังแฝงอยู่ในคนที่ไม่แสดงอาการ
ก็แสดงว่ามันยังอยู่แล้วก็ห้ามกัดตก

คนที่เขาเคยทำทัวร์ศูนย์หลวงศูนย์เหรียญเขาบอก ยังไม่มีใครเข้าหรอก ไปลุ้น ไปลุ้นน่ะนู่นน่ะ ปีหน้าหลังตรุษจีน เขาบอกเลยปีหน้าหลังตรุษจีน ใช่เขาบอก ค่ะ เขา ก็กลัวเราก็กลัว อืม ทัวร์จีนจะเข้ามาในไทยเหรอ
ยังไม่ต้องกลัวเอาความจริงมันมีแต่ข่าวเขาจะมาจริงนู่นเขายังตัดสินใจสองจิตสองใจอยู่
ปีหน้าหลังตุดจีนเขาบอกปีหน้าหลังตุดจีนอาจจะมีสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
แต่เขาบอกว่าต้องดูให้มันแน่นอนก่อนเพราะตัวเขาเองถามคนจีน
เขาก็กลัวการกลับระบาดของเขาเหมือนกันเขาไม่ออกมาเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอย่าไปพึ่งว่าเขาบอกว่าอะไรไงว่าตอนตั้งแต่ต่อไปเนี่ย
จะทำอะไรเศรษฐกิจเปิดมาโควิดเนี่ย อย่าไปหวังนะว่าจะ น้อง ขายไอ้ กระดาษเปลี่ยนหมดทัวร์ จะเหมือน เดิม
ใช่ไหมอย่าไปคิดว่าจะขายคนจีนให้เปลี่ยนให้คิดยังไงที่ขายคนไทยด้วยกันเนี่ย
ช่วยกันเองก่อน ถูกหรือแม้กระทั่งเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วทุเรียนของเราเห็นไหม
ทุเรียนเหลือลูกละเท่าไหร่ร้อยกว่าบาท

มังคุดเมื่อก่อนมังคุดเกรดเอเอเนี่ยส่งไปเมืองนอกหมดนะ
ปีนี้เป็นยังไงเต็มไปหมดเลย ปีที่แล้วนี่เองที่ยังกินทุเรียนแพงกันอยู่
ปีที่แล้วเรากินไปปรากฏว่าตอนนี้คุณดูทุเรียนสิเขาบอกว่าอย่าไปหวังว่าทัวร์จีนจะมาเร็วนี้
เพราะว่าทัวร์จีนกว่าจะมานู่น สงการปีหน้ายังจะมาหรือเปล่า
เป็นผับแป๊บเดียวยาวเลยเรื่องใหญ่เลยเพราะว่าคนที่เป็นจากคนเดียวที่เขา
ที่ที่เป็นรัศมีวงกลมของคนที่ติดโรคเขาแบบมีกำลังตรวจได้ขนาดนั้น
ยังเอาไม่อยู่เราจะต้องแบบ
หลังเขาบอกว่าสิบเจ็ดคือวันที่สิบเจ็ดมันคือครบดิวใช่ไหมฮะ
มันคือครบดิวที่จะต้องเปิด ธุรกิจผ่อน ปรนระยะสอง คำถามคือห้างเปิดหรือเปล่าตอนแรก การผ่อนปรนระยะสอง อืม นั่นน่ะสิ
ตอนแรกก็มีข่าวว่านายกบอกว่าจะเปิดถูกต้องไหมฮะปรากฏว่าทางสคบเขาบอกว่า
ยังไม่ได้ตอบนะว่าเปิดหรือเปล่า
เขาก็ไม่ได้บอกว่ากว่าจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่างเช่นฟิตเน็ตตอนแรกว่าฟิตเน็ตบอกจะเปิดแล้ว
ถูกต้องไหมคนเตรียมตัวอู้เตรียมตัวไปฟิตเนสกันใหญ่เพราะว่าคน

คลินิกอย่างตอนนี้ฉันสิ่งที่ฉันต้องการที่สุดคือ

นะฮะเอาง่ายคือศูนย์

ร้านทำเล็บร้านทำหน้า

ร้านค้าปีกร้านค้าส่งร้านทำเล็บ

สิ่งที่ฉันต้องการที่สุดนะฮะ

สนามกีฬากาต้าคำว่านวด
เมื่อก่อนมันมีนวดแผนไทยถูกต้องไหมคะ ใช่ใช่

ก็ไกลกันหน่อยมีระยะห่างกันหน่อยก็ยัง

เขาบอกสิบห้าเดี๋ยวมาประชุมกันสิ

จริงเหรอก็ยังกาดตกไม่ได้อย่างนี้เธอ

คือวันนี้ที่ที่ฟังนายแพทย์ทวีสินพูด
ก็มีนักข่าว

ถ้าสมมุติว่าเราจะถ่ายทำโทรทัศน์โฆษณา

สวัสดิการอย่างเดียวก็ห้าคนแล้วทำไงอะ ไม่ต้องคิด นั่นน่ะสิก็

ไม่ต้องคิดถึงทีมงานอะสวัสดิการอย่างเดียวก็ห้าคนแล้ว แล้ววันนี้ยัง

หรือว่าความความปกติแบบใหม่
เราจะต้องมีวิธีการออกกองยังไง

มันต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำเราก็ทำงานไม่ได้

แต่ถ้าทำเหมือนเดิมเนี่ยก็ไม่ได้

คุณแม่มดก็ต้องหนึ่งแต่งหน้าเอง

ต่อคนอะเสื้อไม่ต้องดัดจริตนะ

เสื้อผ้า สวัสดิการ ผู้จัดการ สามสี่ ห้าพอดี
แต่แค่นั้นตากล้องยังไม่มีนะ ไม่ต้องมีตากล้องเฉพาะ
ต้องมาเคลียร์กันว่าใครจะอยู่ตรงไหนได้เหมือนอย่างนี้
ในห้องนี้ทำได้เพราะอยู่ไกลกัน
สรุปกองถ่ายจะได้เปิดก่อนหรือเปล่า น่าจะ
จะต้องหาวิธีการที่ทำงานโดยเสี่ยงน้อยที่สุด
เพราะว่าที่แกถ้ามันเกิดขึ้นแบบเฮ้ยติดโควิดจากกองถ่าย
คราวนี้บันไลยาวเลยนะ จบเลยจบเลย
ไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันแล้วนะ
ริง คือรายการโทรทัศน์เออ แทนที่จะหยุดสามเดือนคราวนี้ก็
เกิดมีอ้าวนี่ไงกองถ่ายออกกองแล้วเป็นมันยังต้องหาวิธีการ
ทำยังไงให้มัน safe ที่สุดอ้าวก็นี่ไง ชอบ ถ้าอย่างนั้นคนไทยก็ดูละครเก่ากันไปก่อน เพราะยังไงก็ไม่ทัน ยังไงปี นี้ยังไงก็ ถ่ายละครกันไม่ทันแล้ว ไม่มีทางแล้วเพราะถ่ายกันที่นาน หรือเป็นทำเป็น ซี จี ได้ไหมคะ อุ๊ย ลำบากจัง เลยอะ บ้า อู้ตอน นี้ต่อให้ช่อง เล็กช่องใหญ่ไม่มีใครทำละครทันสักคนหนึ่งเนาะ ไม่มีทางทันเลยอุ้ยเสมอภาคแล้วค่ะ ไม่ได้เพราะโดยปกติ อุ๊ยทำไมดูดีใจ คชา ภาอะมา ดู ขอเสนอข่าวเรื่องนี้ก่อนไหม เสมอภาคกันหมดแล้วค่ะ เออ ใช่ไหม ล่ะจริงๆแต่หนูคิดว่าถ้าถ้าเอาจริงๆนะ
มันต้องมีคนแบบว่าหาหนทาง ทำไม่ได้ไหม ใช่ ใช่มันมันจะต้องวิ
เราควบคุมได้แต่นักแสดงเขาต้องเปิดเปลือยหมดเลย
เราจะทำยังไงให้เขาแบบเซฟด้วย
ตลกไปนะแหม สมมุติว่าเราต้องเล่นด้วยกัน

กอดไม่ได้แล้ววันหลังเขียนบทมาต้องห้ามกอดอย่างนี้หรอ
ไม่ใช่มันก็ต้องทำได้คนที่ไม่เป็นโรคหรือไม่ได้มีเชื้อโรค
มันก็กอดกันได้สิวะ ไม่ใช่ กอดกันไม่ได้เมื่อไหร่เรา ใช่คือตอน นี้มันกลายเป็น

อันนี้คือเรากำลังคิดกันเองอยู่

ไม่ใช่ตอนนี้เราก็ยังสัมผัสลูกผัวเราได้อยู่

เพียงแต่ว่าคนที่ที่เราไปเจอข้างนอกเนี่ย

แต่พอมันเล่นละครเนี่ยมันจะทำยังไง
เช็คไอ้นี่ใช่ไหมมันมีวิธีอื่นไหม

พวกเราก็ยังอยู่ในระยะที่เสี่ยงมาก

นี่มันพังนานมากแล้วเนี่ยนี่มันแบบ

ย่อยยับมากเลยนะพวกรายวันของกองถ่ายอะสงสารเลย
ท่านผู้ชมฮะปรากฏเมื่อวานนี้เรื่องแก๊งครู
ใช่ก็มีการเปิดแชทลับก็
เรื่องนี้ก็สะเทือนสะเทือนกันไปหมดเลยนะฮะ
ก็เป็นเหตุสลดใจเนี่ยนะคะซึ่งผู้ที่ผู้เสียหายก็ผู้ปกครองก็พาไปแจ้งความที่สภ.พึ่งแดดที่มุกดาหารนะฮะ
ล่าสุดก็มีแชทลับซึ่งเนื้อหาก็ไม่ลับแล้วนะเนื้อหาของในแชทเนี่ย ก็เป็นคลิปเลยเนี่ยนะ
เป็นเป็นเป็นเสียงนะฮะ ก็พูดถึงเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายเนี่ยติดต่อกัน ติดต่อสื่อสารกัน
ซึ่งซึ่งเป็นเสียงของทางผู้เสียหายคือผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยนะคะ
ทางด้านนางอ้อยซึ่งมานำสมเหมือนกันผู้เป็นย่าที่พาหลานสาวไปแจ้งความเนี่ย
ก็กล่าวว่าหลังจากที่เป็นข่าวครอบครัวก็ค่อนข้างเครียดส่วนหลานสาวตอนนี้ไปพักอยู่ที่บ้านของทางการ
ซึ่งตนไปเยี่ยมมาในช่วงสายของวันนี้ก็พบว่าหลาน สาวเนี่ย สภาพจิตใจดีขึ้นแล้วอาการ ดีขึ้น
ตนยังมีโอกาสสอบถามหลานเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่ากลัวสภาพจิตใจของหลานจะแย่
ส่วนแชทที่ระบุออกมานะส่วนตัวของ คุณย่าเนี่ยก็บอกว่าไม่ทราบไม่เคยทราบ
แล้วก็ไม่เคยทราบว่าครูมาที่บ้านด้วย เพราะว่าไม่เคยมีใครมาที่บ้าน
ส่วนแม่ของหลานก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง แต่ยอมรับว่าบ้านคำเขื่องของที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ที่อยู่ในเรื่องราวเนี่ยนะเป็นบ้านของแม่หลานสาวนะฮะ
อันนี้การนำเสนอเราก็ต้องแบบว่า นิดนึง อะโอเค นะฮะ โอ้โหเปิดหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
ซึ่งนี่คือครูทั้งหมด ปรากฏว่าคดีอาจจะมีสองแบบ
อันนั้นคือสิ่งไอ้จัญญาบันของครูอะ ผิดหมดแล้ว
ครูมามีอะไรกับนักเรียน มันมันดูไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
โดยเฉพาะนักเรียนอายุสิบสองสิบสี่ปรากฏว่าเมื่อวานคำถามที่มันเกิดขึ้นมา
อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม คำถามว่า บางคนแบบประหารชีวิตสิประหารชีวิตสิประหารชีวิตสิ
แต่ปรากฏว่ากระแสสังคมคำถามหนึ่งกลับคืนมาว่าทำไมให้ประกันตัวได้ อืม
ถูกต้องไหมฮะทำไมให้ประกันตัวได้เขาก็เลยบอกเมื่อกี้เนี่ยไอ้แชทลับ
แชทลับที่เอาจริงแล้วมันมีนางสาวเอนางเด็กหญิงเอเด็กหญิงบีเนี่ย
คือเอาง่ายเราไม่รู้หรอกเด็กหญิงเอเด็กหญิงบีคือเพื่อนนักเรียน
เหมือนชวนเพื่อนว่าเฮ้ยไปหาครูคนนี้กันไหมอืมมีค่าขนมด้วยอืม
ปรากฏว่าเมื่อมันมีแชทอันนี้ออกมาปุ๊บเขาบอกมันเป็นไปได้หรือเปล่า
เพราะแต่ละคนเนี่ยคุณดูนะฮะอายุยังไม่มีใครถึงสี่สิบเลยค่ะ
อายุเนี่ยครูสังคมศึกษาอายุยี่สิบห้าครูวิทยาศาสตร์อายุสามสิบสาม
ครูคอมพิวเตอร์อายุสามสิบหกอายุสามสิบห้า ซึ่งปรากฏว่าเฮ้ย
เมื่อเมื่อแชทลับออกมาปุ๊บเฮ้ยคนเริ่มเข้าใจอะไรกันมากขึ้นอืม
คำถามอีกหนึ่งคำถามว่าคนเป็นจัญญาบันครู ทำไมออกมาแบบปกป้อง
เหมือนมาให้กำลังใจกันอะอืมเหมือนมาให้กำลังใจกันอะ
แต่ก็ให้กำลังใจกันผิดเช่นถ้าไม่อยากให้ลูกหลานตัวเองเป็นอย่างนั้น
ก็ให้อยู่ที่บ้านสิอย่าออกมาเองหรือแบบบางคนครูบางคนออกมา
สนับสนุนในเฟซบุ๊คกันแบบว่าจนเป็นเรื่องไปแล้วคนก็เลยถามว่าเฮ้ย
คนเป็นครูอะทำไมออกมาพิมพ์โซเชียลอย่างนั้นอืมปรากฏว่านะฮะ
คดีมันไปกันใหญ่กว่านั้นอีกคือยังไงยังไงขอยืนยันอีกครั้งนึงว่าผิดนะฮะ
มสี่คนนึงพวกคุณอายุต่ำสุดคือยี่สิบเอ็ดนั่นคือ
เก่านะฮะครูสังคมศึกษาอายุยี่สิบห้านะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ครูอายุสักสามสิบกว่า
ครูไปมีอะไรกับเด็กแบบหลายคนด้วยถือว่าผิด

ยินยอมหรือไม่ยอมยังไงก็ผิดยังไงคุณก็ผิด
เพราะว่าหนึ่งถ้าสมมุติจะพูดถึงคำว่าจัญญบัน ครูเป็นคนสอนหนังสือ
แต่ไปมีอะไรกับเด็กได้ยังไงค่ะซึ่งทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีก็ได้ลงไปพื้นที่
สิ่งหนึ่งคุณสิ่งที่มันแปลกสิ่งที่มันช็อก
เด็กบอกรู้เรื่องปกติไม่ได้ตื่นเต้น
งงไหม แองจี้หล่อนงงไหมไปถามเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่า เขารู้อยู่แล้ว
เขารู้อยู่แล้วซึ่งบางครั้งเด็กก็เอารูปมาโชว์เพื่อน
อย่างไปรีสอร์ทแล้วบางทีไปถ่ายรูปก็ถ่ายหลังครู
ฉันอยู่กับ พอนึกออกไหม จะขออนุญาตเล่าให้ฟังถึงตรงนี้
อย่างที่เมื่อกี้นี้แชทเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของเด็กหญิงเอติดต่อพาเพื่อนคนหนึ่ง
ระบุว่าทักไปชักชวนเพื่อนลายเนี้ยแล้วก็บอกว่าบอกว่า หนึ่งในครู
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่เหมียวเล่าเนี่ยนะฮะหนึ่งในครูเนี่ยมีความสนใจเพื่อน
หากตกลงก็จะมีเงินให้ใช้ด้วย ในแชทมันเป็นอย่างนั้นไงน้อง
แต่ท้ายแชทเพื่อนคนหนึ่งบอกไม่ชอบครู เพื่อนคนหนึ่งบอกไม่ชอบครู
ในขณะที่แชทที่สองระบุว่าอาจจะเป็นเฟซบุ๊กอาจจะนะฮะ
ใช้คำว่าอาจจะนะฮะอาจจะเป็นเฟซบุ๊คของเด็กหญิงเอคุณนะฮะ
ทักไปหาเพื่อนให้ไปส่งหาครูนางก็ว่าอย่างนั้นนะโดยระบุทำนองว่า
เพื่อนว่างไหมจะให้ไปส่งหาครูโดยเด็กหญิงเอเนี่ยจะให้ค่าน้ำมันเพื่อน
เป็นค่าไหว้วานอีกว่ะ โอ้โหมีส่วนแบ่ง
แต่ด้วยความจัญญาบันพวกคุณผิดกันเต็มประตูอยู่แล้ว
ด้วยสิ่งทุกอย่าง พวกคุณเป็นครู อาชีพเป็นครูสอนคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์สังคมศึกษา
แต่ปรากฏว่าคุณไปมีอะไรอย่างนี้ถือว่ามันผิดอยู่แล้วนะครับ
อะขนาดเดียวกัน ทีมข่าวก็ได้มีโอกาสไปเจอกับเพื่อนเขาคนหนึ่ง
เห็นพฤติกรรมของเพื่อนมาตั้งแต่ช่วงอยู่ชั้นม๓ซึ่งเพื่อนเนี่ยจะไปหาครู
บางครั้งก็บอกเพื่อนว่า ครูมารับจากที่บ้านไปบ้างล่ะบางครั้งก็ไปหาเองบ้างล่ะ
โดยพาไปที่รีสอร์ทเพื่อมีอะไรกันนั่น เพื่อนเขาบอกว่าเพื่อนเขาเล่าอย่างปกติเลย
เขาว่าอย่างนั้นนะปรากฏว่าโดยสองคนเนี่ยนะครับเขาก็บอกเลยว่าโดยส่วนตัวเนี่ย
ไม่ใช่แค่ครูเท่านั้นนะยังมีเด็กวัยรุ่นต่างพื้นที่รวมทั้งคนที่มีอายุแล้วเนี่ย
เห็นคบกันกับเพื่อนสาวตัวเองอยู่แล้วเขาก็ว่าอย่างนั้น นะครับ
เหตุผลที่ตนเองรู้เพราะว่าเพื่อนเนี่ยจะนำรูปมาให้ดูเวลามีอะไร
มีอะไรเพื่อนก็จะมาเล่าให้ฟังเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะมาเล่าให้ฟัง
คือนึกถึงเด็กอายุสิบสี่สิบห้าออกมาก็ไม่ได้อยากจะฟังกันหรอกบางคนอะ
แต่ก็เหมือนกับเออก็ฟังกันไว้ก็คือเป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนมาเล่าอะ
ก็เล่าไปเรื่อยวันนี้ไปขอเงินครูมานะ วันนี้ไปขอเงินครูมาได้เท่านี้นะ
อะไรอย่างนี้นางก็จะเล่าของนาง นะฮะ ต่อมาเนี่ยก็ได้ไปที่บ้าน อืม
ที่บ้านของนางสาวบีสมมุติเด็กคนนี้ชื่อนางสาวบี นะฮะ อืม
ก็ไปพบกับคุณย่าคือน้องเนี่ยเขาอาศัยอยู่กับคุณย่า
ค่ะ ถูกต้องไหมคุณย่าก็บอกว่าตั้งแต่มีข่าวมีข่าวอะ
ที่บ้านค่อนข้างจะเครียดเครียดพอสมควรเขาก็ถามว่าย่า
ย่าเห็นแชทหลุดไหม ย่าเห็นแชทหลุดไหมย่าบอกเขาไม่รู้หรอกอะไรแชทเชิด
แต่ก็เข้าใจว่าเป็นข่าวของแบบว่าบางทีคนคนเป็นย่าเขาก็ไม่ได้รู้จักแชทเชิดอะไรหรอก
ถูกต้องไหมล่ะเพราะฉะนั้นบางทีมันกลายเป็นพริก
มันกลายเป็นพริกได้เหมือนกันเนาะ ในเรื่องในเรื่องนี้ที่เขา
เรื่องนี้ก็คือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเด็กก็ถือว่าเด็กมันยังไม่มีวุฒิภาวะ
แล้วถ้าครูมีวุฒิภาวะมากกว่าแล้วยังร่วมกระทำหรือว่ากระทำหรือเป็นฝ่ายทำเนี่ย
ผิด ใช่แล้วก็กฎหมายที่เขาวางไว้เนี่ยนะฮะก็คือ จำคุกตลอดชีวิต
เด็กชายด้วยใช่ว่าเด็กจะยอมหรือไม่ยอมก็จะโดนเนี่ยนะฮะจำคุกสิบเนี่ยตลอดชีวิตต่ำ ถือว่าเป็นการล่อ การล่อลวงแล้ว
คือจะจะบอกว่าเด็กสมยอมไม่ได้เพราะว่าคุณโตแล้วแล้วอันนี้หนักมากคือเป็นครูด้วยใช่ไหมฮะ

เนาะวันนี้อย่างที่บอกกันนะฮะ

ปรากฏนักกลุ่มนักข่าวจะต้องเข้าไป
ข่าวกันเต็มที่เลยพี่ตอนนี้ ที่ มุกดาหาร อย่างคุณยายบอกว่าได้ไปอยู่บ้านพระราชการแบบว่าคือเขาก็กันตัวออกไปเพื่อไป ใช่เพราะว่า เพราะได้ประกันตัวมาหมดไงใช่ไหมก็อาจจะมายุ่งเหยิงกับพยาน เขาก็กลัวว่าจะมายุ่งเหยิงอะไรกับพยาน
ซึ่งแต่คราวนี้คดีมันกลับทวีความรุนแรง
แบบมีครูเนี่ยมาโพสต์เห็นอกเห็นใจกัน
ซึ่งคนก็บอกเฮ้ยทำไมคนอาชีพครูทำไมจะต้องมาโพสต์กันขนาดนี้
อันนั้นก็อีกมุมนึงอะไรอย่างนี้นะฮะ

เอ้าไปอีกหนึ่งเรื่องเรื่องความเชื่อบ้างดีกว่า
ไปที่วังน้ำเย็นนะฮะจังหวัดอ่างทอง

ปรากฏว่าภาพที่ถ่ายมาเป็นภาพอย่างนี้ฮะ

เขาบอกว่าภาพที่ติดมาเนี่ยมันคล้ายกับวิญญาณ

เป็นรูปคนสีเขียวนั่งอยู่ที่บริเวณพวงมาลัยคนขับ
ในรถมูลนิธิร่วมกระตันยูอิซูซูสีขาว
ไปดูทะเบียนคนก็ไปดูทะเบียนกัน
เป็นคนไหมแปดห้าสี่อ่างทองซึ่งคุณพานุพงศ์เนี่ยไหน
มันใกล้วันที่สิบหกแล้วอะนะพี่นะ วันความหวังแห่งชาติ ของเราถูก นะฮะ

มา ไม่วันนั้นคือสองห้า

แล้วคุณหนุ่มก็อายุห้าสิบสองไง อุ้ย เนาะ
นายพานุพงศ์ก็เล่าว่าเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตนเองเนี่ยได้ไปเดินเล่นบริเวณรถ

ไปเดินเล่นรอบรถมูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ย

แล้วก็ถ่ายรูปไปบริเวณหน้ารถที่จอดอยู่
เมื่อมาดูตอนเช้าพบว่ารูปที่ถ่าย
เฮ้ยมันมีลักษณะแสงสีเขียว
คล้ายกับคนนั่งอยู่ที่บริเวณคนขับ

จึงส่งต่อให้เพื่อนดูในทางสังคมออนไลน์นะฮะ
แล้วก็ไม่พลาดที่จะนำหมายเลขทะเบียนไปเสี่ยงดวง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

ครั้งแรกทุกคนทุกคนตอนอยู่หน้าเซตซ้อมเนี่ย

แต่พอเอาจริงเนี่ยถอดหน้ากากขอเทคเดียวผ่านได้ไหมคะ
ไม่ได้ มันจะเป็นไปได้ไงแล้ว

มันก็ต้องเล่นหลายทีเพราะว่ามันสามกล้อง
ใช่ไหมแล้วมันก็มีการรับส่งอารมณ์มี close up มี long shot มีหน้าหลังคือ
คือถ้าให้แค่ห้าคนในกองมันไปไม่ได้อยู่แล้ว

นี่เขาเสนอมาบอกว่าอย่างนี้ได้ไหมคะเทคเดียวผ่าน
ตอนซ้อมใส่หน้ากากแต่ตอนแสดงเพลงเดียวผ่าน

กันเนี่ยมันก็เสี่ยงกันอยู่ด้วยกันนานอย่างนี้นะ
มันจะต้องเอาคิวดารามาก็ต้องใช้ให้คุ้มใช่ไหมล่ะ

สี่ทุ่มเนี่ยปิด เลิกกองกว่าเราจะถึงบ้านบางทีห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วแต่สถานที่
เรื่องจะอยู่รวมกันยังไงให้ปลอดภัยก่อนดีกว่า ใช่ใช่

ก็เสนอกันไปเมื่อวานนี้ว่ามีคนที่ทำตู้นี้
แล้วก็เอาของที่ตัวเองที่เหลือกินเหลือใช้เนี่ย

ก็เป็นที่ก็เป็นเรื่องดีแล้วก็ทำกันหลายที่ทั่วประเทศเลย
ปรากฏว่ามีคนที่ไม่ดีคือมากรอบโกยไป
มีอยู่ที่นึงเอาไข่มาวางยังไม่ได้วางแผงไข่เลย
แย่งไปจากมือ อย่างนี้นะฮะมันทำให้เกิดกระแสกันเยอะเลยว่า อืม
หมดกำลังใจว่ะไม่ไหวว่ะทำไมทำอย่างนี้
คือคนโลภเนี่ยจะชนะคนใจดีชนะคนมีน้ำใจหรือเปล่านะฮะ
มีอยู่เรื่องหนึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยเอาตู้ปันสุกมาวางไว้หน้าบ้าน
แล้วก็ติดป้ายว่าเนี่ยที่พูดนะหยิบไปแต่พอดี
ท่านท่านมีใส่ตู้แบ่งปันอย่างนี้นะฮะปรากฏว่าฝนตก
เขาก็เลยเอ้าเอาของเข้ามาของของหมดวางไว้แต่เช้าของหมด
เอาของเข้ามาก่อนเดี๋ยวตู้เปียก ปรากฏว่าคนที่อยู่แม่บ้านเนี่ยบอกว่า
คุณเขามากันเต็มเลยมีซาเล้งมาเจ็ดแปดคน
เขาก็มากดกิ่งเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะมาเติมของ เออ อื ม
แม่บ้านก็บอกว่าต้องโทรบอกเขาก็เลยเขาเลยบอกว่าไปบอกให้เก็บเก็บเก็บ
ฝนตกเก็บมาให้หมดก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีมันเพิ่งเพิ่งหมดไปนะฮะ อืมอืม
แล้วก็เก็บป้ายด้วยเพราะมีป้ายบอกว่าเนี่ยมีตู้ที่บอกว่าตู้ปันสุกเนี่ย
ปรากฏว่าโดนด่าจ้ะ อืม คนที่มารอเอา ทั้งขี่มอเตอร์ไซค์มามาเนี่ยเนี่ย
นั่งซาเล้งมาเนี่ยคนแก่ด้วยตะโกนด่าที่อยู่หน้าประตูเนี่ย เออนะ
ด่าเลยอะว่า ขี้เหนียวเหรอทำไมถึงไม่ให้บอกว่าจะให้ทำไม
ทำไมถึงไม่เอาของมาออกมาให้ก็ตะโกนด่าอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็มีที่ขอนแก่นนะฮะ ปรากฏว่ามีคุณยายคนนึงมาเปิดแล้วก็หยิบของไปชิ้นหนึ่ง อืม
แล้วก็ไหว้ตู้ มีเรื่องดีด้วย แล้วก็มีคนที่พิการนะฮะคือเนี่ยคนนี้คุณยายคุณยายท่านนี้
อันนี้ที่ขอนแก่น แดดเปรี้ยงเลย นะท่านก็หยิบไปหนึ่งชิ้น
แล้วก็ปิดนะเออแล้วก็ไหว้ย่อด้วย ใช่ คุณยายน่ารักจริง
เอาจริงนะคนที่เขาอยากจะช่วยเหลือบางทีพอเราเจออะไรแบบนี้
มันหมดกำลังใจเหมือนกันนะพี่ มันเหมือนกับแบบกลายเป็นว่าเราช่วยแล้วก็เลย
แต่กลับแบบบางทีเราช่วยได้ไม่ได้มากพอเท่าที่จะทำให้กับทุกคนได้
ที่น่ากลัวคือพอบางที่เนี่ยคนเยอะไง
เขาก็จะเอาของไปใส่ให้เยอะนะแบบเป็นโหลเลยอะทั้งข้าวสาร
ปลากระป๋องทั้งมาม่าอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามาโกยไปแป๊บเดียว
แล้วก็พาพวกมาเอาอีกแล้วก็ไปพักเพื่อจะให้ตู้เต็มอีก
และกลุ่มเดิมเนี่ยกลับมาอีกซึ่งอันนี้ดรธร
ธำรงนาวาสวัสดิ์ท่านก็บอกว่าน้ำใจคือความดีงามเป็นสิ่งที่มีคุณค่า
เกินกว่าจะทำอะไรมาแปดเปื้อนได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้
เราไม่ต้องจำเป็นต้องลดน้อยถอยลงเมื่อเห็นการกรอบโกยอย่าแพ้
เราต้องสู้ใช่ไหม อ่าพี่ก็ว่าทีแรกพี่กับของขึ้นเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวจะเอาไปใส่ เดี๋ยวจะเอาไปใส่เพราะว่า เอาไปใส่ไว้
อย่าแพ้เราอย่าแพ้เขาถ้าเขาเอาไปจนท่วมบ้านเขาเนี่ย
เขาไหวก็ให้เขาท่วมบ้านไปนะเราก็เพราะคนมันจะได้ถึงคนที่เขาอยากได้จริง
อย่างเงี้ยตอนนี้คนมันไม่มีกินจริงๆนะ ฉันแฟนไป ใช่
สี่เนี่ย ต้องเป็นแบบใกล้หลังชุมชนหน่อย ไปให้คนเขาเลยดีกว่า
เป็นถุงถุงยังชีพ แพ็คเป็นถุง มีก็มีอย่างนั้นก็มีที่ที่ฝันดีฝันเด่นทำกับที่ท็อปทำท็อปไทยอะก็ถือเป็นถุงไปเลย ต่อให้ที่บ้านนั้นมีอยู่แล้วเขาก็ยังเก็บไว้กินมื้อต่อ
ได้ อันนั้นก็จะเลี้ยงแต่อันนี้มันไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร คือเป็นตู้อะตู้กับข้าวอะก็ยังจะมีแต่ซึ่งของอย่างเงี้ยมันจะมาคู่กัน นะความมีน้ำใจการให้กับการกอบโกยความเห็นแก่ตัวมันอยู่คู่กัน อยู่คู่กันเราต้องแบบตั้งสติก่อนตั้งสติ ใช่ถูกต้อง จริงๆเนาะ ช่วงหน้ามีข่าวอะไรเม เรื่องของหมอดู เชื่อ ทำไม
หมอดูทำให้ติดคุกกันเลยจ้า เดี๋ยวมาเล่าช่วงหน้าค่ะ ทำไมอะ
เรื่องนี้ อ๋อของน้องสไล สีชมพูน่ารัก ของสไล ใช่
พี่เหมียวกลัวว่าเดี๋ยวรถเมย์จะกาดตก
ก็เมื่อกี้รถเมย์บอกว่าไม่ได้ฉี่แล้วเลยเอาไปเล่า
กาดตกไม่ได้เราต้องฉีดไว้ก่อนในระหว่างนี้เราต้องทำไปด้วย
อาจจะเล่าเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะผัวเมียติดคุกฟรีแปดเดือน
ข้อหาคือขโมยควายเพราะว่าเชื่อหมอดู
ทำไมอะติดฟรีเหรอติดฟรี
ก็ตัวเองเชื่อหมอดูเลยไปขโมยควายไงพี่
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในตะบนเมืองยาง
อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำค่ะว่ามีสองสามีภรรยาเนี่ยถูกแจ้งความ
เขาบอกว่าข้อหาเนี่ยไปลักขโมยควายเพราะเจ้าของเชื่อคำทำนายหมอดู
จนต้องติดคุกฟรีแปดเดือนสุดท้ายศาลสั่งยกฟ้องเป็นผู้บริสุทธิ์
เพราะว่าไม่มีหลักฐาน แต่ว่าสองสามีภรรยาที่ถูกกล่าวหาน่ะ
ต้องกลายเป็นจำเลยสังคมเพราะว่าถูกตราหน้าว่าเป็นหัวขโมย
ญาติพี่น้องชาวบ้านรังเกียจแล้วก็ต้องกลายเป็นคนที่ตกงาน
ต่อมาก็ทราบชื่อว่าชื่อนายบุญเลี้ยงอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วก็นางสม
สมมาตรนะคะอายุสี่สิบห้าปีก็นายบุญเลี้ยงเนี่ยเปิดเผยบอกว่า
กับภรรยามีอาชีพซื้อควายกับวัวมานานกว่าสามสิบปีแล้ว
ไปบรรทุกควายที่ซื้อไว้ที่บุรีรำ กลับมาถึงข้อควายที่เช่าที่ไว้
ต่างหมู่บ้านเนี่ยก็มีตำรวจชุด สืบสวนสพชำนิ
เข้ามาแสดงหมายจับกับตนกับภรรยาเลย
บอกว่า เป็นผู้ต้องหาขโมยควายของชาวบ้านจำนวนสามตัว
กับภรรยาก็ไปโดยไม่ขัดขืนอะไรเพราะว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
พอไปถึงโรงพักก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวน
แล้วก็ขอไปให้การในชั้นศาลค่ะ
แต่วันรุ่งขึ้นตำรวจนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดนางรอง
ก็คือพร้อมค้านประกันตัวโดยระบุว่าเป็นบุคคลอันตราย
ขณะนั้นเลยจนกระทั่งวันที่ยี่สิบหกธันวาคม

สารพิจารณาแล้วเห็นว่าทั้งสองสามีภรรยาไม่มีความผิด
เพราะไม่มีหลักฐานว่าเป็นคนขโมย
จึงมีคำสั่งยกฟ้องแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไป
ต่อมาเมื่อเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามคือปีนี้
ก็ได้รับเอกสารจากศาลจังหวัดนางรอง
ยืนยันว่าตนกับภรรยาเป็นผู้บริสุทธิ์
อยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมา
รับผิดชอบหน่อยที่ตัวเองต้องติดคุกฟรีถึงแปดเดือน
แล้วก็หมดอนาคตทุกวันก็ถูกตราหน้าว่าเป็นขโมย
เพราะว่านายกำจัดให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่หลังไปดูหมอ
แล้วหมอดูบอกว่าคนที่ขโมยควายไปลักษณะคล้ายตน

คนขโมยควายคุณไปเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะ
เป็นหญิงร่างทวม ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ก็ไปจับเขาแล้วเป็นปีพี่คิดดูดิ กว่าจะมี

คุณขโมยควายดังนั้นคุณก็เป็นแบบ

คุณไปพูดอย่างนั้นแต่คุณจะไปปากปำหรือไปเชื่อในสิ่งที่พูด
แล้วเขาไม่ได้เห็นเป็นหลักฐานเป็นรูปธรรมออกมาว่าเฮ้ยคนนี้คือขโมยนะ

หลักฐานแล้วไปติดคุกแปดเดือนวะ เหมือนเมื่อก่อนเป๊กเปรมนัดไปดูหมอ ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็จับ
แล้วเขาไม่มีเงินประกันตัว ก็เลยติดคุกแทนเงินประกัน ใช่ก็เลย
ใช่ครับ เหมือนเมื่อก่อนอีเป๊กเปรมนัสกับอีโอ๊ตปราโมทไปดูหมออย่างเงี้ย
หมอดูเขาให้แก้ดวงไงรู้ไหมให้ขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปถ่ายบนเครื่องบิน
อะไรอย่างเงี้ยบอกมึงก็แล้วมึงทำกันไหมทำก็ทำกันสอง
ไอ้จันทร์โลกเหรอ แก้ดวงในการขึ้น ไปแก้ดวงไปดูหมอแล้วเขาบอกกันอย่างนี้
โอ๊ตประธานอะกับอีอาร์ต อีโอ๊ตปาโมดกับอีเป๊กเปรมนัส
อ๋อเป๊กเปรมนัด ไม่คือท่านี้มันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่น
มันก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่แบบเชื่อแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อน
แต่ถามว่าอย่างนี้ไม่เชื่อแต่พอไปถึงตรงนั้นอะ
ดาราหลายคนก็เชื่อหมอดูไปทำอะไรบ้าๆบอก
บางคนแทบจะทุบบ้านทิ้งเลยนะ
เป็นกินรีส่งน้ำใน น้ำตกอะ ไม่ใช่หนูคนดังเลย เออแล้วก็ ชาวบ้านไปเก็บของป่าไปเห็นกันตกใจตกใจว่าเป็นกินรีจริงเป็นเล่ากันในหมู่บ้าน ในกลางป่าด้วยพระจันทร์เต็มดวงไง มดดำเหรอ มันมีข่าว ก่อนหน้านี้ ต้องกลางป่าด้วยเหรอ

ใจไงนึกว่าเปิดไปโอ้นึกว่าถ้าเป็นนางเอกระดับแถวหน้าคงดูต่อแหละแม่

คือแบบพักก่อนคนจากระบำบนน้ำตกคนมุดลงไปเลย
แล้วก็ระบำข้างใน เราไปกันที่พยาวกันสักหน่อยฮะตอนนี้ผู้สื่อข่าวชาวบ้านเนี่ย
ที่จังหวัดพยาว ตำบลสรรป่าม่วงเนี่ยนะฮะต่างพากันนำดอกไม้ถูกเทียน
เข้าไปสักการะบูชาไหว้ต้นตะเคียนเก่าแก่เขาบอกอายุเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยปี
ที่เขาบอกอันนี้แหละศักดิ์สิทธิ์จริงถ้าสมมุติตามความเชื่อเรื่องศัยทรงศัยศาสตร์
ถ้าต้นตะเคียนยืนต้นตาย อันนี้ยืนต้นตายนะฮะกลางทุ่งนาเนี่ย
ซึ่งก็เชื่อว่า อย่างเงี้ยเอาไปแกะพระแกะอะไรดีมากนะ เขาบอกเลย
ถ้าสมมุติจะเอาพระไปแกะพระแกะอะไรแกะแกะอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยดีที่สุดเลยนะฮะ
ต้องเป็นต้นตะเคียนที่มีขนาดลำต้นเนี่ยเขาบอกเชื่อไหมสิบคนโอบ สูงประมาณยี่สิบเมตรฮะ
ก็จากการสอบถามแม่อุ้ยนะฮะแม่อุ้ยน้อยเนี่ยชาวน่านอายุท่านก็เจ็ดสิบแปดปีแล้วล่ะ
เขาบอกต้นตะเคียนทองต้นนี้เกิดมาตั้งแต่เขาเกิดมาเขาก็เห็นแล้วนะ
ลำต้นเนี่ยสูงใหญ่เมื่อก่อนต้นตะเคียนทองมีชีวิตฮะ
ต่อมาก็มีชาวนาเนี่ยทำการเผาฟางด้วย ก็คือเอาง่ายเผา เผาฟาง
แบบว่าที่จะทำการเพาะปลูกใหม่ก็เผาเผาฟางข้าวได้ไหม้ลุกลามเผาต้นตะเคียน
จนทำให้ที่สุดเนี่ยมันยืนต้นตายเอง ซึ่งต้นตะเคียนเนี่ยเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน
ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ โชค ให้ลาภ แล้วยังมีความ ศักดิ์สิทธิ์ดู มุมกล้องอือ หือ
เมื่อถึงวันพระจะมีลูกแก้วเนี่ยนะฮะส่องแสงรอยมาจากพระธาตุ
วัดผาช้างนะฮะมูบนะ ช้างมูบนะฮะ ช้างมูบ ช้างมูบก็คือภาษาเหนือคือ หมอ
หมอบช้างหมอบลอยมาตกลงที่ต้นตะเคียนทองนี้เป็นประจำเลย
สำหรับต้นตะเคียนทองต้นนี้ยืนต้นตายแต่ไม่ล้ม อันนี้เขายิ่งถือว่า
สง่ามากเลยเนอะ นี่ทีม ทีมข่าวเราโอ้โหมุม จริงต้นใหญ่มากแม่ ทีมข่าวทีมข่าวเก็บ
ดูดิ แต่ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็เป็นห่วงต่อไปว่าจะโค่นล้ม เจ้าประคุณ
จึงขอฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยมาดูแลแล้วก็อนุรักษ์เอาไว้สิบคน

มันเป็นไปได้ไหมว่ามันจะงอกใบออกมาได้อีก
หรือมันนาน ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วพี่ ตายแล้ว ไหนแม่

อายุเท่าไหร่นะอายุ

คนอายุแปดสิบบอกเกิดมาก็เห็นแล้วว่า
เขาบอกเขาเห็นเกิดมา ลองทิวขึ้นมาแม่จะมีตัวเลข
เลขแปดเหมือนร่วมกับตันยูเมื่อกี้เลย

ทำไมต้นตะเคียนมันมีอะไรถึงได้เกี่ยวข้องกับความศักดิ์สิทธิ์และสิ่งสายยะมาก
อย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าถ้ายืนต้นตายแบบนี้มันไม่ค่อยมี
มันเป็นไม้ใหญ่ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย
เลขสี่แล้วแม่ไหนเลขสี่ ไหน

จี้บางทีหล่อนก็ต้องกินนอนบ้างนะ
อีบ้า อีบ้าเราไปเห็นที่ไหน สี่เลขสี่ แม่มัน
คุณแม่มันอัดอั้นมาหลายงวดแล้วนะคุณแม่เนี่ยสามงวดแล้วนะ

อะไรของคุณแม่คุณแม่รู้แล้วเหรอ รู้แล้ว

เขาบอกคบกันแล้วมีแฟนเต้ามีแฟนใหม่แล้ว
คุณแม่ต้องพูดสิ อ่า เป็นแฟนเอ๊ะ
เป็นแฟน ใครอีก เอาละ หนู พูดไม่ได้ เคยเป็นแฟนของ เพื่อนฉัน
เป็นเพื่อนแบบว่าเพื่อนดาราฉันเพื่อนสนิทดาราฉันด้วย

เป็นไฮโซไฮโซเลย
ว่าไฮโซเนี่ยเป็นเพื่อนดาราคือ เพื่อนดาราฉันเคยเป็นแฟนกับเขาอยู่ คนที่มีข่าวปะ ก็คือคนที่เป็นข่าวมาหลาย ๆ คนที่ผ่านมา มีใครบ้างที่เป็นข่าวไม่ใช่อีกึ้ง ไม่ใช่อีกคนหนึ่งที่ไปจีบนางเอกไม่ใช่ที่ไม่ใช่แฟนเก่าไอ้ไอ้ ก็ไม่ใช่พี่กึ้งไง อ้าว ไม่ใช่เพราะคนนั้นเขาอีกคนไปแล้ว เออ ไม่รู้ คุณแม่ไม่ได้หนูพูดไม่ได้คุณแม่ ไอ้มีแฟน ไอ้แองจี้หล่อนไม่รู้หรือหล่อนพูดไม่ได้ต่อ หนูพูดแบบนี้เขาคุยกันที่กองอยู่ คุยคุยว่าไงกองอะไร วันนี้ไปถ่ายสามแซบไง อะแล้วใครรู้ นี่นี่
รถเมย์พูดแทนคนดูนะอยากรู้เหมือนกัน
เร็วรีบพูดทั้งคู่เลยรถเมย์ไม่
เนี่ย พี่พูดอะไรกัน แย่ให้อยากแล้วก็จากไป

พูดปุ๊บผู้หญิงคนนี้สนิทกับฉันมาก

เดี๋ยวก่อนคุณแม่คือก็คือเพื่อนดาราคุณแม่มดเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นดารา

ผู้หญิงสิมีแฟนผู้หญิงสวยๆ

อยากอยากออกโฆษณาแล้วตบหน้าแองจี้อะ
ไม่ตอนแรกอะก็ยังก้ำกึ่งตอนคุณแม่
พอคุณแม่บอกว่าสวยด้วยเนี่ยคือ ไม่กี่คน คนนี้เลย
หอมเหรออุ้ย ต้นหอมเหรอ ไม่ใช่สิคุณแม่ ใครพูดมา พี่หอมคือ ดูไม่เบื่อแต่ไม่สวย
ฉันชอบ ใช่แล้วใคร ใครใครไหนเราหล่อนหล่อนรู้ข่าวดารา ดูไหมคะ แล้ว
เร็วๆที่นี่เป็นที่แรกเร็วเร็วเร็วเร็วตอบตอบตอบ ไม่ตอบไม่ได้หนูไม่ได้
หนูต้องทำงานกับน้องแต้วอยู่ คุณแม่ไม่ได้ทำงานกับน้องแต้วคุณแม่บอกสิ
เดี๋ยวฉันเขียนให้รถเมล์แล้วรถเมล์ต้องพูดอะคุณนายเหมียวอ่านข่าวก่อน ถามจากรถเมล์ ไม่อยากอ่านแล้วอะอยากรู้เรื่องนี้จริง เออฉัน ส่งข้อความมาเร็ว
ส่งหายรถเมย์คนเดียว ห้ามให้แองจี้ดูนะ ระหว่างที่เขา เดี๋ยวติดต่อสื่อสารกันอยู่นะ ไปดูที่อีเกีย
อีเกียเนี่ยเป็นห้างค้าปลีกเฟอร์นิเจอร์มีสาขาในบ้านเราด้วยเนี่ยนะฮะแต่อันนี้จากประเทศสวีเดนเนี่ย

ผู้ชายคนนั้นคือใครแต่อยากรู้ว่าแฟนคุณรถเมย์คือใคร

ใครเขียนพูดเป้าข่าว คุณกาก้า เนี่ยอยากรู้แฟนรถเมย์ครับอยากรู้แฟน เอามาอ่านเลย

แบ่งปันนะหนูก็ ไม่ต้องไม่ต้องเอาแองจี้เห็นไหมคุณนึกเลยแอปแอปแองจี้เนี่ยแอปสุดนะฉันหนูรู้หนูรู้รู้แอปแอปมาก คุณแม่แต่มันมีหลาย
ไงมันมีหลายคน ในไลน์กลุ่มเดี๋ยวนี้ แต่รถเมย์ไม่รู้จักว่าผู้ชายคนนี้ชื่ออะไรอะ เออ นี่ไงเดี๋ยวจะ นี่ไง เป็นไฮซิ ฮิโซป่ะ พี่เมย์

จริงเหรอ อุ้ย เออ เหรอ เออ เดี๋ยวมึงก็โดนแต้วอัด
ตัดมาที่น้องแองจี้นิดนึงค่ะ เออ นะคะ แต้วจากนี้ไปจะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้ทั้งหมดทั้งมวลโทษคุณแม่มดคนเดียวนะคะ
พี่หนุ่มก็ไม่เกี่ยวนะครับออกแต่ออกออกตัวแทนพี่หนุ่มด้วยค่ะ
เปิดนะคะ พี่มดไปรู้มาจากใครดีกว่า

พักสักครู่เดี๋ยวมันต้องหลุด

เดี๋ยวมาขยี้ต่อค่ะ
เสียงมันแตกอยู่
แองจี้แองจี้อุ้ยตอแหลมากแองจี้ตอแหล
กล้อง ทำไมกล้องไม่มีใครบอกคิวเลยเมื่อกี้เกือบหลุดแล้วพี่เมย์ แองจี้ต่อมาก แองจี้แองจี้ แองจี้ต่อมากแองไม่แองจี้ต่อมากเลยอะ ปลอม หล่อนปลอม ไม่เห็นรถเมล์ การแสดง นี่เอาละนึกเขาบอกว่าคุณมดดำเขาบอก
มาเลยค่ะ ว่ายังไม่เห็นไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง อะไรไฮโซไฮโซเหรอ ไฮโซไฮโซ อ้าว
ใครคะแฟนพระเอกหน้าหล่อฉลาดสร้างสตอรี่หาซีนไม่จบไม่สิ้น
การเป็นเรื่องให้ชาวเน็ตตามสืบกันอีกแล้ว เมื่อมีเพจหนึ่งออกมาเล่าเรื่องราวของพระเอกหน้าหล่อ
ชื่อดังคนหนึ่งเป็นผู้ชายเท่ลุคติดติดซึ่งพระเอกหน้าหล่อคนนี้เขามีแฟนอยู่แล้ว
แล้วก็คบกันมานานระดับหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าราบเรียบไม่หวือหวาอะไร
แต่เมื่อเวลาผ่านไปอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม

อุ้ยจริงปะเนี่ย ใครไลน์มาด่าครับไฮโซหรือว่านางเอก ฮะอีเพื่อนนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนพี่
หาหนูปะเนี่ย มาโทร บอกชื่อไม่ว่า เราอย่าไปหลุดอย่าไปหลุดชื่อไม่

หนูได้ยินเต็มสองหูหนูไปต่อไม่ถูกเลย

เดี๋ยวต้องส่งหาพี่ส่งหาหนูปะเนี่ย

อ้าวอ้าว

แฟนเก่าของไอ้วุ้นน่ะที่เด็กกว่าไอ้วุ้นน่ะเป็นแฟนกับแต้วจริงหรือเปล่า

หนูเพิ่งเห็นคนแรกที่มีความสามารถอย่างนี้คือ
เปิดเองปิดเองกินเองตรงกลางคือแบบ โอ้ my god
ฉันก็ยังตื่นตาตื่นใจอยู่นี่

เกิดมาก่อนเรียกคุณรถเมย์เป็นอีกคน
เดี๋ยวมีคนส่งมาถามว่าใครบอกมาแม่อยากรู้

จบนั่นแหละนะ ปรากฏ หมดแล้วไม่เหลือ

โอ้โห ไอ้คลิปมันมีลูกวิ่งได้
อุ้ยลูก บ้านมันจะเสร็จแล้ว เอาใครคุณแม่ แองจี้
แองจี้ไปกระโดดวิภาวดีลงน้ำคลองเล่นไป

นั่นหล่อนคนอย่างหล่อนมันหน้าปลอม

หล่อนเนี่ยมันควรจะเป็นทำละครเรื่องเนื้อในที่เขาแบบว่าอะไร
แองจี้ต้องไปเล่นแทนเนอะ ปลอม

พระเอกต่อไหม ต่อต่อ ใครใครใครใคร
โอ๊ย เพิ่งนึกออกใบ้ให้เขาอีกแล้ว
บอกให้หนูไปเรื่องให้ไปเล่นเรื่องเนื้อใน

เมื่อกี้บอกว่าแฟนเก่าพี่วุ้นเส้นแล้วบอกให้หนูไปเล่นเรื่องเนื้อใน

มันจะพูดถึงชื่อแฟนเก่าเขารู้แล้ว อ๋อ

ร้ายกาจมากหลายชั้นมากหนูตามไม่ทันนะแม่

วุ้นโทรมาไม่ต้องส่งมานะไอ้วุ้นบ้า
ส่งมาแล้วเหรอ ไม่มันก็ส่งมาไง บอก แสดงว่าดูจริงเว้ย

ฉันหลุดเลยเมื่อกี้ฉันหลุดจริงเหรอ?

หนูก็ไม่ทันได้ฟังมันชุลมุนอยู่

ฉันหลุดจริงเหรอฉันเรียกเมย์เป็นชื่อวุ้นเหรอ เออ หนูยังเลยว่า
วุ้นเส้นหลุดไปตอนไหน เธอปลอมแล้วเธอไม่ได้ยินแน่
ได้ยินผู้แม่ก็นูอึ้งดพี่เมเมเมื่อกี้ได้ยินทุกคนบอก
ที่มีแฟนคลับเนี่ยนะกำจัดแฟนพระเอกของคนนี้เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ซึ่งเราก็ดูความ เฝ้าดูความสั่นสะเทือนนี้มาสัก
ชีวิตของน้องนางคนนี้มากแต่ก่อนหน้านี้ได้ยินมาแหละว่า ปัญหานี้มันค่อนข้างกระทบกับงานของพระเอก การยุติความสัมพันธ์ของน้อง อืม
ใจทุกคนมากไฮไลท์มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่วิธีการยุติรักแม้จะบอกว่าเลิกกันแล้วแต่ประเด็นหลักๆมันคือพฤติกรรมตรงข้ามของน้องนางนี้อาจจะถูกจับเปาะจากชาวเน็ตแล้วก็ตัวพ่อตัวแม่ของวงการสื่อได้
อัพรูปใส่เสื้อยี่ห้อแล้วก็สีเดียวกันกับพระเอก
ลงสตอรี่หาซีนกันแบบรัว

ก็คือหนูต้องพูดความจริงอย่าโกหกอย่าสร้างสตอรี่ใครวะ
ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวพระเอกค่อยค่อยมาพูดนี้ก่อนวันนี้ขยี้เรื่องนี้ก่อนคุณแม่คนตอบมาเยอะแล้ว

ใจกับเอวอะไรจะบางกว่ากันหัวข้อข่าวเป็นอย่างนี้
เกี่ยวข้องกับน้องยายาอุรัสยาสเปอร์บัน
เป็นโมเมนต์สวยนะครับเราปล่อยผ่านมาได้จริงต้องเอามานำเสนอค่ะ
เป็นช่วงเก็บตัวอยู่กับบ้านเพื่อหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยนะฮะ
ชาวเน็ตเขายิ้มอิ่มเอมใจเพราะว่ายาย่าเนี่ย
ออกมาอวดโมเมนต์น่ารักสดใสหลายอันเลย
รูปน้องหมาสุดเซ็กซี่คือเขียนติดกันจริง
งานนี้ชาวเน็ตไม่ได้โฟกัสที่หมาไปโฟกัสที่เอวยายาบ้า
ในนี้บอกว่าไฮโซหลวงหรือคะ
อ่าไม่ใช่คุณหลวงนะคะอ่าถูกอีกถ้าไม่ใช่คุณหลวงลองหาคนอื่นนะคะ เออ เนาะ เอออีแองจี้เสียวลา ไหนอะคุณแม่เราไปดูในไหนอะ
แม่ ไปดูในไหนคะแม่ นั่นมันจะต้อง
ตบไอ้แองจี้โทรไปด่า เอามาตบหนูทำไมก็แล้วคุณคุณแม่เอาตัวอะไรตบเอาพี่วุ้นเส้นเหรอคะเนี่ย เลขเลขไม่อยู่ที่วุ้นเส้นเลขเคลื่อนแล้วระวังระวังคน

ทำไมคุณแม่มีพรสวรรค์ในเรื่องพวกนี้

เออคุณแม่เอามาจากไหนหนูยังตามไม่ทันเลยนะ